ช่วงค่ำนี้นะครับก่อนที่จะพูดคุยถึงประเด็นของพี่ซิโก้นะครับ
แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือเราเปิดโอกาสนะครับ
มาคุยกับพี่ซิโก้ในช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้
มาดูประเด็นเรื่องของฟุตซอลกันก่อนพรุ่งนี้
ครับนอกเหนือจากการเชียร์นักกีฬาไทยในโอลิมปิกแล้วนะครับ
ก่อนจะไปเตรียมตัวแข่งขันรอบสุดท้ายของฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียนะครับ
ความพร้อมในวันนี้มีการพูดถึงเกมที่ไทยเจอกับญี่ปุ่น
ซึ่งมิเกโรดิโก้นะครับโค้ชของไทย
ซึ่งเคยทำทีมชาติญี่ปุ่นเขาบอกเลยว่า
จะได้เห็นมิติใหม่ในการเล่นเกมลุกและรับของทีมชาติไทยครับ

เกี่ยวกับการพูดถึงความพร้อมในการประชุมผู้จัดการทีม
สำหรับบรรดา สี่ ทีมที่แข่งขันในรายการนี้นะครับ

อีรานอันดับ ห้า คาซักสถานอันดับที่
แล้วก็ญี่ปุ่นอันดับสิบสองนะครับ
ในการฟาดแข้งครั้งนี้สามทีมแรกนะครับอิราณคาซักไทยไป
ฟุตซอลโลกขณะญี่ปุ่นนั้นพลาดหวังไปแต่ว่าชุดนี้ล่าสุดเช็คมา
ซึ่งถือว่าน่าจะสู้กันสนุกเลยครับกับทีมไทยที่มีวิเกโรดิโก
อดีตโค้ชญี่ปุ่นมาคุมทีมในครั้งนี้แล้วเจอกับทีมเก่าของเขา
เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในการคุมทีมชาติไทยนะครับมิเกลบอกว่า
แฟนตัวเล็กจะได้เห็นสไตล์การเล่นที่ดุดันกว่าเดิม
แล้วก็ยืนยันว่าเป้าหมายคือการคว้าแชมป์นะครับในรายการไทยแลนด์ไฟท์
แต่คู่แข่งทุกทีมนั้นถือว่าประมาทไม่ได้เขามั่นใจว่าจะทำทุกเกมให้แฟนฟุตซอลไทยนั้นประทับใจ
เพราะผู้เล่นที่คัดมานะครับจะวิ่งสู้ฟัดจนหยดสุดท้าย
ส่วนเกมแรกกับญี่ปุ่นนะครับจะทดลองแท็กติกใหม่โดยเฉพาะเกมรับที่ได้ติวเข้มเป็นพิเศษครับ
อีกหนึ่งคนนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่ก่อนนี้เราไม่เห็นนะครับ
ในงานแถลงข่าวไทยแลนด์ไฟท์ตัดเหลือเพียงแค่สิบหกคน
จากตอนแรกมีชื่อสิบเจ็ดคนนั่นก็คือ เกียรติยศแชล่มเขตนะครับ
ตัวลุกด้านข้างจอมเก่าที่อายุยังน้อยแต่ว่าเล่นทีมชาติมานานมากนะครับ
สโมสรกรมทางหลวงขอถอนตัวเพราะว่าเจ็บนะครับ
ก็ทำให้การเรียกความฟิตของเขานั้นกลับมาไม่ทันในการลุยฟุตซอลโลกนะครับ
แต่ว่าทีมไทยไม่มีการเรียกผู้เล่นมาเสริมเพราะว่ายังเหลือเกินโควต้าอีกสองที่นั่งนะครับ
ต้องตัดให้เหลือ สิบสี่ คนสุดท้ายในการไปลุยฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียในเดือนหน้าครับ
ทางไทยรัฐทีวีทุกนัดของทีมชาติไทยนะครับ
สิงหาคม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอิหร่านเจอกับคาซัคสถานนะครับ
คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ยูทูป Channel นะครับ
ที่ประเทศไทยนั้นติดตามได้ทางยูทูปย้ำอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยเจอกับญี่ปุ่น
นัดที่สอง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับญี่ปุ่นเจอกับคาซักบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วก็เวลาเดิม สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยอิราณทางไทยรัฐทีวี
และ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับอิราณเจอกับญี่ปุ่น ห้าโมง
และหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีไทยเจอกับคาซักสถานนะครับ
เล่นแบบเตะแบบพบกันหมดใครคะแนนเยอะกว่าเป็นแชมป์ครับ